คือตำรวจเนี่ยไปล่อซื้อแล้วคนร้ายเนี่ยไหวตัว
ไหวตัวปั๊บยิงตำรวจก่อนเลยตายก่อนหนึ่งนายเลยแล้วก็สายลับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับท่านผู้กำกับสภ.บ่อทองเจ้าของท้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปเกลี้ยกล่อมฮะ เข้าไปเกลี้ยกล่อม อืม